เหลือเวลาอีกแค่ประมาณหนึ่งเดือนวันลงคะแนนเลือกตั้งสอสอก็จะมาถึงแล้วนะครับ
วันนี้ไทยรัฐทีวีเราวิเคราะห์เจาะสนามเลือกตั้งสสสามร้อยห้าสิบเขตในเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
เป็นครั้งที่สองนะครับเป็นการวิเคราะห์เฉพาะสามร้อยห้าสิบเขตนะครับ
ไม่รวมสอสอบัญชีรายชื่อตอนนี้คะแนนของแต่ละพรรคการเมืองในพื้นที่ต่าง
ในสามร้อยห้าสิบเขตนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ ติดตามพร้อมกันเลยครับ
เจาะสนาม สามร้อยห้าสิบ เขตครั้งที่สอง เนื่องจากเลือกตั้งครั้งนี้
บัตรเลือกตั้งใบเดียว ดังนั้นโอกาสจะเกิดคบซ้อน รักซ้อนจึงไม่มี
พรรคเพื่อไทยก็ยังมาแรงแซงทุกพรรคเหมือนวิเคราะห์เจาะสนามครั้งที่หนึ่ง
โดยเที่ยวนี้ตัวเลขเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อยสี่สิบแปด
คราวนี้ขยับมาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ พื้นที่ฐานเสียง ภาคอีสาน ภาคเหนือ ภาคกลาง
ส่วนภาคใต้พรรคเพื่อไทยยังบอด ขณะที่พรรคประชาธิปัตย์ได้เสียงหลักๆ
ที่ภาคใต้และสนามกทมสามสิบเขต มีโอกาส ยี่สิบ ที่นั่ง ขณะที่ภาคกลาง
ยี่สิบ เขต ส่วนภาคอีสานและภาคเหนือถือเป็นจุดบอด พรรคพลังประชารัฐ
จะไม่มีโอกาสชนะในสนามกทมแต่จะมีโอกาสในพื้นที่ภาคกลาง
เช่นชนบุรี ชัยนาท ส่วนภาคเหนือ เช่นที่จังหวัดพะเยา สุโขทัย
กำแพงเพชร นครสวรรค์ และอีสานบางส่วน เช่นโคราช และอุบลราชธานี
พรรคภูมิใจไทยมีแต้มเป็นกรอบเป็นกรรมที่จังหวัดบุรีรำ
อันเป็นเมืองหลวงของพักภูมิใจไทย ส่วนในพื้นที่ภาคกลางบางส่วน
ชาติไทยพัฒนายังตรึงพื้นที่ได้ในบางจังหวัดของภาคกลาง
เช่นสุพรรณบุรี นครปฐม ส่วนภาคใต้ไม่มีแต้ม
พรรครวมพลังประชาชาติไทยมีโอกาสห้าที่นั่ง
และได้เฉพาะในพื้นที่ภาคใต้ ด้านพรรคประชาชาติ
มีโอกาสเฉพาะในพื้นที่สามจังหวัดภาคใต้
พรรคชาติพัฒนาแต้มก็ยังคงเดิมสามแต้ม
ส่วนภักดิ์ไทยรักษาชาติซึ่งยังลูกผีลูกคนเรื่องยุบพัก
เหลือแต้มที่แพร่ทั้งสองเขตและพิจิตรเขตหนึ่ง
และฟ้ารักพ่อพักอนาคตใหม่
ซึ่งคะแนนนิยมในกลุ่มคนรุ่นใหม่และในโซเชียลมาแรงติดอันดับหนึ่ง
แต่ส่องลงเขตทั้งสามร้อยห้าสิบเขต
ยังไม่มีผู้สมัครสอสอแบบเขตของอนาคตใหม่

ฟ้ารักพ่อยังไม่มีแต้มในระบบเขต

คือคะแนนรวมเป็นกรอบเป็นกรรมในระบบบัญชีรายชื่อ
ซึ่งไม่ได้คำนวณสอสอบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
จะมีอีกครั้งซึ่งเป็นครั้งสุดท้าย